ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านเนี่ยเขาโพสต์คลิปของหนุ่มคนหนึ่งเอาไว้
เป็นชายเร่ร่อนนะฮะอยู่แถวซอยวิภาวดีเจ็ด
นะครับทีนี้พอมีคนเขาเห็น
นะฮะเขาก็เลยติดตามแล้วก็สอบถามกัน ค่ะ
เพราะคิดว่าจะเป็นลูกชายของเขาที่หายไปหกปีหรือเปล่า

นี่เป็นคลิปที่แม่ค้านะครับที่อยู่แถวซอยวิภาวดีเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลในติ๊กต๊อก

ซึ่งตรงนี้จะเป็นเสียงของ ผู้ชายคนนึงเขาบอกเขาอยู่กาลสิน
โทรมาหาเจ้าของคลิปที่โพสต์คลิปเอาไว้ เพราะสงสัยว่าชายเร่ร่อนคนนี้จะเป็นลูกชายเขาหรือเปล่า
ลูกชายที่พลัดพรากหายไปหกปีนะครับ เสียงปลายสายที่เป็นพ่อเนี่ยเสียงผู้ชายบอกว่าลูกชายเนี่ยชื่อเล่นโป๊งเหน่ง
ซึ่ง ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยนี่ฮะเขาก็ไปดูชายเร่ร่อนคนนี้ให้ ก็ตรงเกือบทั้งหมดนะ
แต่แผ่นหลัง ไม่ใช่ พ่อบอกเขาเคยสักรูปโดเรมอนนะ แต่อันนี้หนุมาน ที่หลังนี่นี่ อ้าวนี่ไม่ใช่ ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะ มันอาจจะคล้ายกันพ่ออาจจะจำผิดหรือเปล่า นี่อะแต่เราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ซอยวิภาวดีเจ็ดสิบเจ็ดทับสองนะครับเจ้าของคลิปคือคุณแอนนะครับ
คุณแอนบอกว่าชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยอยู่แถวนี้มาสองสามปีแล้วนิติไปมานะฮะ
ติไปคุยกับคุณแอนเขาจะมาคอยคุ้ยขยะนะตามถังขยะ
แต่เวลารถขยะมาเก็บขยะที่ถังเขาก็จะโมโห บางทีทะเลาะกับถังขยะก็มี
บางวันเนี่ยไปเจอเนี่ยไปเอาซากหนูตายมากินก็มี
เพราะเขาจะไม่ไปขอข้าวจากชาวบ้านกินคุณแอนเห็นก็เลยสงสารเลยเอาข้าวมาให้เป็นประจำ
นี่ฮะบางทีไปเจอนี่โอ้โหบาดแผลนี่เต็มตัวไปหมด
บางครั้งเขาก็อารมณ์ดีหน่อยร้องเพลงก็มีนั่งสมาธิก็มี
ดูแล้วคล้ายมีอาการทางจิตประสาทนั่นแหละก็เลยอยากช่วยตามหาญาติ
บางวันก็เกี้ยวกาดถ้าเกิดไปไปคุยถังอาหารแล้วแบบว่ารถขยะเพิ่งมาเก็บไปอย่างเงี้ย
เขาก็จะกระโดดเตะถังขยะบางวันก็อารมณ์ดีร้องเพลง
บางวันก็นั่งสมาธิแบบหนักเลยบางวันก็เคยเห็นแบบกินหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ
กินหนู หนูที่แบบเหมือนคนเขาเอามาทิ้งหนูตายหนูโดนวางยาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้พอคุณพ่อเขาโทรมาหาคุณแอนใช่ไหมครับบอกอยู่กาลสิน
คือชาวโซเชียลก็ลุ้นกันนั่นแหละอยากให้เขาเจอญาตินะฮะ
แถวอโศกเคยมีอยู่คนหนึ่งตามหาญาติจนเจอ

เมื่อเช้านี่เองพี่สาวของผู้ชายที่ชื่อโป๊งเหน่งเขามาที่ซอยวิภาวดีนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
เพื่อจะมาดูว่าใช่น้องเขาหรือเปล่า
พอมาถึงนี่เขาบอกไม่ใช่นะ ยืนยันว่าไม่ใช่นะครับ
พ่อก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่ารอยสักไม่ตรงกันทุกอย่าง
แต่ชายเร่ร่อนคนนี้ที่คุณแอนเจอศักดิ์ไว้ทั้งห้านิ้วนะครับ
ลายศักดิ์ด้านหลังเนี่ยคุณพ่อบอก ก่อนหน้านี้เป็นรูปโดเรมอน
แต่ตอนนี้ถ้าเจอต้องเป็นรูปมังกรเพราะพ่อเนี่ยเป็นคนแก้ให้เอง
แต่ว่านุ่มเร่ร่อนคนนี้เป็นรูปฮานุมาน
จากลักษณะนี่รูปร่างรูปรูปร่างส่วนสูงส่วนสูงนี่ใช่ไหมครับ
คล้ายไหม คล้ายครับตอนที่เดินตอนที่เดินอยู่ที่ถังขยะนั่นคล้ายเลยครับผม ที่นิ้วก็มี
คำว่า love นะพ่อ ครับ
ค่ะ และไอ้ที่สักโดเรมอนเขาอาจจะไปสักเพิ่มเป็นหนุมานไหมพ่อ
ลายที่ข้างหลังเนี่ยที่เขาสักนะผมเขาให้ผม
แก้ให้นะครับ มันจะเต็มหลังเขาเลยเป็นรูปไอ้มังกรอะไรเต็มหลังเลยนะครับ
เป็นมังกรเหรออ๋อเราอ๋อเราเป็นคนไปแก้ให้เขาเอง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ใช่ละ
จนรู้ว่าชื่อชัยวัฒน์นะเป็นคนขอนแก่นไม่ใช่คนกาลสินนะฮะก็พยายามช่วยตามหาตัวไม่รู้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้
หวังว่าจะพาไปรักษาเพื่อจะส่งให้กับญาติด้วย หาไปหามาไปตึกร้างที่หนึ่งนะ
ไปเจอผู้ชายคนนึงนี่เขาอ้างว่าเป็นพระ บอกชื่อนรง เจ้าหน้าที่เลยขอดูใบสุทธิพระ นะฮะ
แต่ไม่มีนะแต่เขาอ้างว่าเขาอยู่วัดแห่งหนึ่งที่สุโขทัย เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบไปที่วัดที่อ้างถึงก็บอกว่าไม่มี
ไม่มีพระลูกวัดชื่อนี้แบบนี้นะครับ ก็เลยคุมตัวนายนรงค์ไปนะครับ
พอคุมตัวนายนรงค์จะเอาไปนะครับ ไปเจอชัยวัฒน์หนุ่มขอนแก่นคนที่ตามหาพอดี
ที่ก่อนหน้านี้อยู่วิภาวดีเจ็ดสิบเจ็ด นี่มาเจอพอดีเลยนะครับรู้แล้วว่าเป็นคนขอนแก่นนะครับ
ก็เลยพาไปทั้งสองคนเลยนะฮะ ตรวจปัสสาวะทั้งคู่เลยนะ
ชัยวัดหนุ่มเร่ร่อนคนนี้ไม่มีสารเสพติดนะฮะ แต่ณรงค์ที่บอกว่าเป็นพระอะไรนะ อืม อ้างว่าเป็นพระ
อันนั้นก็ปัสสาวะสีม่วงเลย ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไป
แต่งกายเรียนแบบส่งด้วยส่วนชายวัดหนุ่มขอนแก่นคนนี้
เดี๋ยวทางพมปฐุมธานีนะครับเพราะว่าเขามาอยู่แถวปฐุมธานีพอดีนะฮะ
จากวิภาวดีเนี่ยไม่รู้ไปถึงตรงนั้นได้ยังไง เดี๋ยวจะช่วยดูแลให้ก่อน

แล้วดูจากสภาพพื้นที่เมื่อกี้ค่ะพี่อุ๋ยก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างอะ มันเสี่ยงที่จะเป็นแหล่งมั่วสุมของคนเร่ร่อนอะก็เนี่ย ครับ
เสพยาไปคนนึงเห็นไหมตรวจปัสสาวะก็สีม่วง
พื้นที่ตรงนั้นแบบที่มันลกล้างต้องไปดูกันนิดนึ
ไหนมีตึกลงตึกล้างเนี่ยคนก็เข้าไปอยู่หมดอะ